ตำรวจที่สระบุรีนะคะก็เร่งไล่ล่าคนร้ายสองคน
ไปยิงเซียนไก่ชนเสียชีวิตที่ฟาร์มในจังหวัดสระบุรี
ล่าสุดนะคะตำรวจบอกว่าพอที่จะรู้ตัวของผู้ก่อเหตุแล้ว
สาเหตุมุ่งปมสังหารเป็นประเด็นเรื่องส่วนตัวนะคะ

นายสุรเดชหรือหลอดอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ถูกคนร้ายบุกยิงเสียชีวิตในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ของตัวเองกลางทุ่งนา
ตำบลบ้านโปร่งอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี
สภาพศพถูกยิงระยะเผาขนนอนคว่ำหน้ามีบาดแผลถูกปืนยิงไม่ทราบขนาด
กระสุนเจาะเข้าที่ใต้ตาข้างซ้ายขมับด้านซ้ายและเบ้าตาซ้ายทะลุท้ายทอย
ภรรยาผู้เสียชีวิตเผยสามีชอบเลี้ยงไก่ชนแพะและปลา
ตอนเกิดเหตุเธอไม่ได้อยู่กับสามีแต่อยู่บ้านที่อำเภอพระพุทธบาท
ญาติขับรถมาตามบอกว่าสามีถูกยิงเสียชีวิตในฟาร์ม
ส่วนตัวไม่ทราบว่าสามีของตนเองมีปัญหากับใคร
แต่เขาชอบไก่ชนเดิมพันหลักแสนบาท
ขณะที่ลูกจ้างในฟาร์มเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
มีเพื่อนเป็นชายสองคนขับรถกระบะมาหาผู้เสียชีวิตที่ฟาร์ม
แล้วพาเดินไปดูไก่และปลา
หลังจากพาเดินไปดูที่บ่อปลาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
แต่ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะคิดว่าเป็นการทดลองปืนกัน
พอสิ้นเสียงปืนจึงเดินไปดูพบว่าผู้ตายโดนยิงแล้ว
ส่วนเพื่อนทั้งสองคนวิ่งหนีขับรถออกไปจากฟาร์ม
ตำรวจลงพื้นที่เกิดเหตุเร่งคลี่คลายคดี
พันตำรวจเอกอภิวัตนุษถาวรผู้กำกับการสพนโดนเผยว่า
ตอนนี้ตำรวจพอจะรู้ตัวคนร้ายแล้ว
ผู้เสียชีวิตชอบเล่นพนันไก่ชนและหลบหนีคดียาเสพติด
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้คาดว่าเป็นปืนลูกสองสั้น
สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่แกะรอยติดตามตัวคนร้ายแล้ว
และจะรวบรวมหลักฐานออกหมายจับ
ส่วนปมสังหารมุ่งประเด็นเรื่องส่วนตัวและขัดแย้งในธุรกิจผิดกฎหมาย
ขณะที่ครอบครัวนำร่างนายสุรเดชมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี

ลูกชายวัยสิบขวบและหกขวบ
ยืนดูและถ่ายรูปภาพผู้เป็นพ่อครั้งสุดท้าย
ขณะประกอบพิธีรดน้ำศพ
แม่ของนายสุรเดชอยากถามคนร้ายว่า
ทำไปเพื่ออะไรทำไมต้องทำขนาดนี้

ภรรยาตัดประเด็นเรื่องยาเสพติดทิ้ง

สามีก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก

เพราะสามีเคยไปทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้าน

คำขาดให้เลิกและกลับบ้าน กระทั่งห้าเดือนก่อน สามีกลับมา
ประกอบกับชายสองคนโทรศัพท์มาชวนสามีออกไป
มีคนหนึ่งสำเนียงไม่เหมือนคนไทย

เชื่อว่าเหตุการณ์นี้เป็นการลวงไปฆ่า
พอหนูจับได้ว่ามีไปติดผู้หญิงลาว

แต่เขาน่าจะนึกถึงลูกถึงเมีย
เพราะเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว
เขาทำมากินเลี้ยงครอบครัวแล้วไม่มีเขาแล้ว
ครอบครัวจึงฝากความหวังไว้กับตำรวจ
ขอให้สืบสวนจับคนร้ายให้ได้

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน